เรื่องนี้กันหน่อยนะฮะความอัศจรรย์ของพระธาตุนะครับ
ธรรมดาพระธาตุก็จะมียอดพระธาตุอยู่ด้านบน
แต่คราวนี้ให้คุณผู้ชมไปส่องกันดู
ดูเงาของยอดพระธาตุเขาบอกว่าเป็นเงายอดพระธาตุที่กลับหัว เฮ้ย
คุณผู้ชมดูแบบนี้นะตอนนี้อาจจะสงสัยอยู่เอ๊ะยังไง
นี่ภาพหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะฮะหลายคนยังสงสัยอยู่
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับนี่ฮะเงาขององค์พระธาตุที่มีลักษณะกลับหัวแบบนี้
ก็สร้างความแปลกตาให้กับคนที่เข้าไปชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเงาขององค์พระธาตุแล้วก็วัตถุที่อยู่บริเวณใกล้กัน
ต่างก็มีสีสันเป็นธรรมชาติเนี่ยนะฮะโดยองค์พระธาตุนี้นะครับมีสีเหลืองทองอาราม
องค์จริงนะสูง ยี่สิบห้า เมตร ฐานกว้าง สิบห้า เมตร ภายในวัดป่าสักคำ
องค์พระธาตุจริงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดโบราณเก่าแก่นะคุณ หนึ่งพันสี่สิบ ปี

โดยท่านเจ้าอาวาสวัดนะฮะพระครูภัยศาลพนารักษ์นะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสิบสามปีก่อนทางวัดได้ฝึกอบรมธรรมะให้แก่เด็กนักเรียน
โดยมีกุฏิสองหลังไว้รองรับ
ซึ่งปรากฏว่ามีเด็กที่เข้าพักในกุฏิ พบเห็นเงาพระธาตุกลับหัว
จึงแจ้งกับทางวัด เมื่อทางวัดได้ลองนำผ้าขาวไปขึงไว้คุณ

ขึงไว้ตรง ผนัง ห้องในกุฏิเนี่ยนะ จุดนี้ที่เป็นนะฮะ
พบว่าสามารถมองเห็นเงาพระธาตุกลับหัวจริง

นี่ฮะ โดยเกิดจากแสงสะท้อนจากองค์พระธาตุ
ลอดส่องเข้ามาทางรอยแตกของบานประตูทางเข้า
นี่ท่านเจ้าอาวาสก็ดูให้ดูนะรอยแตกรอยอะไรเนี่ยนะฮะ
นี่ลอดมาแบบนี้นะครับลอดเข้าตรงนี้
แล้วก็ไปเกิดเป็นเงาตรงผนัง
ทีนี้ทางวัดก็เลยได้ปรับปรุงกุฏิ
พร้อมทั้งขึงผืนผ้าขาวขนาดใหญ่
กว้างสองเมตรยาวสี่เมตรเหมือนเป็นจอเลยคุณ
เป็นจอรับเงาสะท้อนของพระธาตุเลยนะฮะ
แล้วก็เห็นพระธาตุกลับหัวขนาดใหญ่

โอ้โหตื่นเต้นเหมือนกันได้เห็นแบบนี้นะเป็นครั้งแรก
สำหรับองค์พระธาตุนี้นับเป็นหนึ่งในห้าของพระธาตุภาคเหนือนะครับ
ที่มีการเกิดเงากลับหัวนะฮะ
ซึ่งถ้าถามในเชิงวิทยาศาสตร์นะคุณ
อธิบายได้ว่าเกิดจากการหักเหของแสง
แต่ที่น่าแปลกคือมักจะเกิดกับองค์พระธาตุ
หรือว่าพระเจดีโบราณแทบทั้งสิ้นเลย
โดยเงาของพระธาตุกลับหัวที่โด่งดังเรื่องชื่อ
ก็ต้องยกให้กับองค์พระธาตุภายในวัดพระธาตุลำปางหลวง
อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางนั่นเองครับ

กลายเป็นเงาที่มันเป็นสีไม่ใช่ขาวดำด้วยนะ

ลาผ่านปุ๊บก็จะได้เป็นภาพหัวกลับนะขนาดเล็กกว่าวัตถุจริง